เสาไฟฟ้าแรงสูงหลังจากเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพลิกคว่ำ
รถพังยับเยินแล้วก็มีผู้บาดเจ็บห้าคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าศูนย์ฝึกอาชีพอำเภอกาบเชิง

ใช้เวลาอยู่ยี่สิบนาทีได้ครับก็สามารถเอาจักรยานยนต์คันนี้ลงมาจากเสาไฟฟ้าได้
ตอนนี้เอาไปเก็บไว้ที่สพกาบเชิงแล้ว
ทีนี้ค่ะทางกู้ชีพเทศบาลตำบลกาบเชิงนายสิทธิลาภขุมทองเขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เจอรถกระบะยี่ห้ออีซูซูทะเบียนบใบไม้พอพานห้าศูนย์ห้าสุรินทร์ประสบอุบัติเหตุช่วงขาเข้าอำเภอกาบเชิง
คือรถเนี่ยนะคะพลิกคว่ำลงไหลทางแล้วก็พลิกคว่ำอยู่หลายตลบ
มีคนเจ็บห้ารายตอนเข้าไปช่วยเนี่ยคนที่นั่งมาในรถกระบะก็พากันคลานออกมาเอง
คือส่วนใหญ่ไม่ได้เจ็บหนักอะไรครับส่วนรถจักรยานยนต์ที่ไปห้อยอยู่บนเสาไฟฟ้าสูงสี่เมตรเนี่ยค่ะ
เป็นรถจักรยานยนต์ที่อยู่ท้ายกระบะ ใช่แล้วช่วงเกิดเหตุกระบะพลิกคว่ำ อ๋อเข้าใส่ท้ายกระบะมา
แล้วอย่างที่บอกว่าพลิกคว่ำลงไหลทางหลายตลบแล้วมันเหวี่ยงแรงคิดดูเหวี่ยงแรงถึงขั้นที่รถจักรยานยนต์อยู่ท้ายกระบะ
มันกระเด็นดีดสูงไปอยู่บนนั้นอะ ไปติดอยู่พอดี ถ้าไม่งั้นก็ปลิวไปตกนู่นอะเละเทะไปแล้วมั้งแบบนี้
พลิกคว่ำแรงเบอร์ไหนเนี่ย โอ้โห คนขับรถ กระบะค่ะนายณรงค์เดชภูลีบอกว่าต้องแต่งต้องแต่งเอาลงมา เออ ครับ
ตัวเองขับรถกระบะแล้วก็เอารถจักรยานยนต์ใส่ท้ายกระบะมานะคะมาจากตลาดชายแดนช่องจอม
จะไปส่งเพื่อนที่บ้านเชื้อเพลิงอำเภอปราศาสตร์พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้า
ระยะกระชั้นชิดค่ะตัวเองก็เลยหักหลบรถก็เลยเสียหลักตกถนนที่กำลังก่อสร้าง
แล้วก็พลิกคว่ำตีรังกาอยู่หลายตลบอะนะคะจนสภาพรถพังยับเยิน
รถจักรยานยนต์ดีดขึ้นไปบนเนี่ยเสาไฟขนาดเนี้ยครับ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า ทุกคืนแว้นมากันอืม
เป็นกลุ่มก็มีสองสามคันก็มาครับ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าชินแล้ว อ่า
เด็กวัยรุ่นมาแว้นกันแทบทุกวันก็รบกวนชาวบ้านอยู่บ่อยตลอดเลยเนี่ยค่ะ
อืม ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเคลียร์พื้นที่นะคะ
พวกวัยรุ่นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมามาจอดในจุดที่เพิ่งเกิดเหตุนะคะ
ช่วงที่เคลียร์พื้นที่อะเหรอ เออ ไม่กลัวอะไรเลยอะ
ทีนี้ชาวบ้านก็เลยตำรวจกวดขันจับกลุ่มให้หน่อยสิ
ถ้ามันมีแว้นมาตัดหน้ารถคันอื่นมาก่อกวนเนี่ย
มันจะเกิดปัญหามันจะเกิดอุบัติเหตุมันจะนำมาซึ่งความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินอีก
ขนาดถนนสร้างหลายทางอยู่มันยังแว้นไม่กลัวกันเลยนะ
เขาไปกู้จุดที่เกิดเหตุมันยังขี่จักรยานยนต์ไปจอดดูกันอยู่
เตรียมแว้นอะ สพกาบเชิงก็บอกว่าเดี๋ยวลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวสอบปากคำกันอย่างละเอียดแล้วก็เดี๋ยวไปตามดูว่ามีคันไหนขี่ตัดหน้า
ค่ะ นะคะ อ่า เอาจักรยานยนต์ไปปิดทองด้วยนะ

ไม่เห็นเห็นแต่รถกระบะห้าศูนย์ห้า
จำแม่น พลิกคว่ำด้วย บาดเจ็บห้าคน